ท่านผู้ชมครับ วอลเล็บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ได้ไปโอลิมปิก สองพัน
ที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพซะแล้วนะ
เพราะว่าเราแพ้นัดสำคัญครับนัดชิงชนะเลิศช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ
มีขึ้นที่สนามกีฬาอาคารชาติชายฮอที่โคราชนะครับ
ทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้
นัดนี้สำคัญมากฮะใครชนะคว้าตัวไปโอลิมปิก สองพันยี่

ความจุ ห้าพัน ที่นั่งของสนามเนี่ยโอ้โหเต็มครับ
แต่เกาหลีใต้วันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมมาก
นะฮะไทยเราชุดเสื้อสีเหลืองนะฮะ
เกาหลีใต้ชนะสาวไทยไปสามเซตรวดเลยนะครับ
ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ นะครับ
ไทยก็ต้องรอโอกาสต่อไปนะครับ

ร้องไห้เสียใจกันนะฮะส่วนโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะครับ
ก็ขอแสดงความรับผิดชอบนะฮะด้วยการลาออกจากตำแหน่ง
พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับในเรื่องของการที่ถ้าทีมเราหรือพวกผมทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ
ก็ต้องขอโทษนะตรงนี้ด้วยแล้วก็ผมขออนุญาตแสดงความรับผิดชอบต่อ
รายการนี้นะครับที่ไม่สามารถไปโอลิมปิกได้นะครับผมขออนุญาตลาออก
เพื่อจะให้สมาคมได้พิจารณาผู้ฝึกสอนคนใหม่เข้าไปทำหน้าที่แทนครับผม
อย่าเพิ่งหมดศรัทธากับวอเล็กบอลไทยถึงแม้ว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้
เราอาจจะทำได้ไม่ตามเป้าแต่เราจะเอาความผิดหวังความพ่ายแพ้ครั้งนี้
ผลักดันแล้วก็พัฒนานักกีฬาของเราทุกคน
ว่าจะเป็นรุ่นเก่าที่ยังเล่นอยู่แล้วก็รุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาเพื่อที่จะ
เอาการพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นบทเรียนแล้วก็คิดคิดว่า ในรายการอื่นต่อไปเนี่ย
ทุกคนก็จะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็อ่า
สร้างความสุขให้กับคนไทยต่อไปค่ะยังไงก็ติดตามเชียร์พวกเราต่อไปนะคะ
ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็เชียร์กันต่อไปนะฮะ ถูกต้อง
เพราะว่าทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้ม
สร้างเสียงเฮดังให้พวกเรามาเยอะแยะ จริงก็ต้องบอกว่าเออไม่เป็นไร
ให้กำลังใจ สู้กันต่อฝึกซ้อมกันต่อไปนะคะ ใช่ครับ
ก็ฝากกำลังใจส่งไปถึงด้วยนะฮะทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ